และกำลังจะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของบุรีรัมยูไนเต็ด

นี่คือภาพของน้องฮอสนะครับเด็กชาธนพลอ่อนอุ่น
ที่ผ่านการคัดเลือกจากเยาวชนทั่วประเทศกว่า ห้าพัน คน
ในการเซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของบุรีรัมยูไนเต็ด
ซึ่งภาพนี้น้องฮอสในสีเสื้อของบุรีรำนะครับ
กำลังชูสองนิ้วพร้อมโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ให้กำลังใจนักเตะบุรีรำหลังจากแพ้เมืองทองยูเนเต็ดคาบ้าน

ล่าสุดน้องฮอสกลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน

หลังจากเข้าโรงพยาบาลจุฬาหลายสัปดาห์
เพื่อผ่าตัดรักษาอาการเส้นเลือดในสมองแตก
ด้านจ่าสิบเอกวรพลอ่อนอุ่นนะครับคุณพ่อของน้องฮอสบอกกับทีมข่าวว่าลูกชายอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้อยู่ระหว่างทำกายภาพบำบัด ส่วนเรื่องการเซ็นสัญญากับบุรีรัมย์เป็นเรื่องของอนาคตอยากให้น้องฮอสหายดีซะก่อนครับ